อำนาจแต่ละอำนาจเนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนไป มันผันแปรไป วันนี้คสชอยู่ในฐานะที่เรียกอำนาจ
ในบทเฉพาะกาลนั้น จะมีเนื้อหาสาระอย่างไร
เพราะมันจะชี้ให้เห็นว่าดุลอำนาจเนี่ยมันไปอยู่ที่ใครกันแน่
โปรดติดตามตอนต่อไป